ช่วงนี้พาคุณผู้ชมมาดูเหตุการณ์ฆาตกรรมซึ่งเกิดขึ้นเมื่อคืนที่ผ่านมาเป็นพาดหัวข่าวด้านหลังของเรานี่นะฮะ
คนร้ายฆ่าโหดครูมวยดังดับคาเก๋ง
คือครูมวยคนนี้อายุสี่สิบกว่านะเขาเปิดค่ายมวยแถวรามสอง
แต่เมื่อคืนไม่รู้เขามาทำอะไรแถวอ่อนนุษย์
มีใครนัดมาหรือเปล่าหรือมาเคลียร์ปัญหากับใคร
เพราะชาวบ้านบอกว่ามีเสียงรถมาหลายคันมาก

แล้วสุดท้ายไปเจอว่าเขาถูกฆ่าปาดคอดับอยู่ในรถเก่ง

จริงเขาจะบวชสักประมาณเดือนมีนาคมที่จะถึงนี้คุณผู้ชม
แต่ว่ายังไม่ทันได้ถึงวันที่บวชมาโดนฆาตกรรมเสียชีวิตซะก่อน
ทีนี้ตำรวจก็คาดว่าไม่รู้ว่าจะเป็นเรื่องชู้สาวหรือเปล่า
แล้วก็กลัวว่าใช่กลัวว่าฝ่ายหญิงจะถูกฆาตกรรมอีกด้วยไหม
เมื่อคืนที่ผ่านมาตำรวจสนประเวทรับแจ้งว่ามีคนถูกฆาตกรรมเสียชีวิตถูกฆ่าเสียชีวิตเลย
อยู่ในซอยอ่อนนุษย์เจ็ดสิบทับหนึ่งแขวงและเขตประเวทกรุงเทพมหานคร
ก็เดินทางไปตรวจสอบพร้อมกับแพทย์เวรของโรงพยาบาลตำรวจ
แล้วก็มูลนิธิป่อเต็กตึงนะฮะ
ในจุดเกิดเหตุเนี่ยมันอยู่สัก ในซอยนะฮะหมู่บ้านเสรีอ่อนนุชสิบเก้า
ไปพบร่างของนายวิชาญมะลิทองหรือว่านายแดงอายุสี่สิบเก้าปี
สภาพไม่สวมเสื้อนะฮะอันนี้มันก็น่าแปลกว่าทำไมไม่สวมเสื้อ
แต่เขาขับรถมานี่นะใส่กางเกงวอร์มสีดำ
กางเกงในมันตกอยู่ข้างตัวคือไม่ได้ใส่กางเกงในนะครับ
ใส่แต่กางเกงวอร์มตัวเดียวรองเท้าก็ไม่ได้ใส่ครับ
มีบาดแผลชะกันที่ลำคอคือถูกปาดเอามีดปาดคอ
หงายเสียชีวิตจมกองเลือดอยู่ข้างรถยนต์
มันมีคราบเลือดแห้งติดรอบรถเลยในรถเนี่ยมันมีรอยเลือดที่เบาะหลังด้วย
ที่ประตูฝั่งคนขับและด้านหลังก็มี รอยเลือด
แล้วฝั่งประตูข้างในก็ไม่ได้ล็อก

ที่ทำให้คุณครูมวลคนนี้เขาเสียชีวิตนะครับ
ทีนี้การสอบปากคำเนี่ยไปสอบปากคำพยานแวดล้อม
ในจุดเกิดเหตุเขาบอกว่าสักประมาณสี่ทุ่ม

มีเสียงรถจักรยานยนต์ขี่เข้ามาหลายคันเลยครับนะ
ก่อนที่เสียงมันจะมีเหมือนคนเอะอะโวยวายตะโกนอะไรกันสักอย่าง
แต่ชาวบ้านไม่กล้าไปดูเพราะมันดึกแล้ว

สุดท้ายเนี่ยพอเสียงมันสงบลงออกไปปรากฏว่ามีคนถูกฆ่าตายตรงนี้
ก็เลยแจ้งตำรวจเข้าไปตรวจสอบนะฮะ
ผู้ตายเนี่ยมาทราบภายหลังว่ามีอาชีพเป็นครูมวยครับ
เปิดค่ายมวยอยู่แถวรามสองชื่อว่าเจ็ดแปดเก้ามวยไทยยิม
เป็นครูมวยใช้ชื่อในวงการคือวิชาน้อยสิทธิ์เจ๊พยาว
นะฮะก่อนเกิดเหตุเขาบอกกับญาติว่าเดี๋ยวเดินทางเขาเดินทางมาจากสุพรรณบุรีนะฮะ
มาทำธุระที่กรุงเทพ แต่มาพบว่าเสียชีวิตณจุดเกิดเหตุตรงนี้
ผู้ตายมีกำหนดจะอุปสมบทในวันที่ยี่สิบมีนาคมนี้ด้วยครับ
แต่มาถูกฆ่าตายเสียก่อน ใช่ค่ะแต่ทีนี้คุณผู้ชมค่ะ
มันมีข้อมูลมีรายงานมาเพราะว่าพอหลังจากเกิดเหตุเนี่ย
เจ้าหน้าที่เขาก็โทรศัพท์ไปหาภรรยาของครูมวย
ที่อยู่ที่สุพรรณบุรีนะภรรยาเขาให้ข้อมูลแบบนี้
บอกว่าทางผู้ตายเนี่ยมีครอบครัวแล้วมีลูกหนึ่งคน
หลายปีที่ผ่านมาเนี่ยนะครูมวยคนนี้ไปติดพันธุ์ผู้หญิงคนหนึ่ง
เราขอเรียกว่านางสาวเอละกัน ใช่ภรรยาบอก อันนี้ภรรยาบอกใช่ไหม
เสร็จแล้วนางสาวเออายุประมาณสักสามสิบปี
ซึ่งนางสาวเอก็มีสามีแล้วด้วยสมมุติเรียกว่านายบี
นายบีอายุประมาณยี่สิบเจ็ดทีนี้เมื่อกลางปีที่ผ่านมาเนี่ย
ในบีรู้ว่าเมียเขาเนี่ยนอกใจแล้วก็มาคบซ้อนกับครูมวยคนนี้
ก็เลยทำให้โกรธแค้นแล้วก็ไปขับรถชนจนทำให้ครูมวยเนี่ย
ได้รับบาดเจ็บภรรยาบอกนะภรรยาของครูมวยนายวิชาเนี่ยนะ
บอกว่าไปแจ้งความไว้แล้วที่สนประเวศทีนี้พอถัดมาจากเหตุการณ์รอบนั้นเนี่ย
ไม่กี่เดือนปรากฏว่านายวิชาญก็ถูกกลุ่มคนร้ายเนี่ย
หลอกให้มาพบเขาอ้างแบบนี้ว่าจะไปฝึกมวยแล้วก็อุ้มไปทำร้าย
ได้รับบาดเจ็บแล้วก็ปล่อยตัวไปอันนี้รอบที่สองแล้วนะที่โดน
นายวิชาญก็ไปแจ้งความไว้ที่สอนออุดมศุกร์ทีนี้พอเกิดเหตุการณ์ครั้งนั้นเนี่ย
ทำให้นายวิชาญต้องพาลูกเมียไปหลบอยู่ที่สุพรรณบุรีสัก สองถึงสาม เดือน
แล้วก่อนเกิดเหตุเนี่ยบอกกับเมียไงสามีบอกกับเมียว่าเดี๋ยวจะมาทำธุระที่กรุงเทพ
แล้วปรากฏว่ามาเสียชีวิตเลยไม่รู้อันนี้ตำรวจคาดการณ์นะ
ว่านายวิชาเนี่ยอาจจะมารับนางสาวเอที่พักอยู่ที่ซอยที่เกิดเหตุ
ใช่อาจจะมามีอะไรกันในรถที่จอดอยู่หรือเปล่า
พอในบีที่เป็นสามีของเอรู้เข้าก็เลยพาพวกขี่มอเตอร์ไซค์มา

ลงมือเลยเพราะมันก็สอดคล้องกับวัตถุพยานนะ

ก็ทีนี้ก็เลยยังไม่รู้เหมือนกันแต่ตำรวจก็กลัวนะ
ตอนนี้กำลังตามตัวนางสาวเออยู่

แล้วก็ไปเก็บนางเสาเออีกคนนึงหรือเปล่า
ถ้าตามมาได้ก็น่าจะรู้เรื่องราวทั้งหมดนะฮะ
แต่ว่าอย่างที่บอกไปว่าตำรวจยังไม่ตัดประเด็นใดทิ้งไป

เพื่อหาตัวผู้ที่กระทำความผิดดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไป